แขวงพระนครเหนือก็ให้ประกันคนร้ายที่ฆ่าแมวนะครับ
ตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็นัดมาฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้
ขณะที่จำเลยก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า
ขอรับแมวมาเลี้ยงแต่ว่าโมโหที่แมวซุกสน
จึงจับแมวฟาดเข้ากับผนังจนตาย
ก่อนจะไปขอตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วก็ทำอีกนับสิบตัวนะครับ
นายพานุวัฒนสิงสาหัสอาชีพขี่รถจักรยาน

ถูกตำรวจนครบานวังทองหลางคุมตัวไปฝากขัง
ที่สารแขวงพระนครเหนือในความผิดตามพระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
หลังจากที่ถูกมูลนิธิวอชด็อก
และกลุ่มคนรักหมาแมวร้องเรียนว่า

ซึ่งตำรวจจับตัวได้พร้อมนำตัวไปค้นภายในห้องพัก
วังทองหลางก็พบหลักฐานเป็นซากศพแมวกว่า สิบ ตัว
นายพานุวัฒน์สารภาพว่าได้ฆ่าแมวมาแล้วหลายตัว

โดยได้ติดต่อขอรับแมวจากเพจเฟซบุ๊ค

เลี้ยงหลายตัวแต่ว่าแมวมีนิสัยซุกสน
ทำให้โมโหจึงจับฟาดกับผนังและพื้นจนตาย
และนำไปทิ้งในถังขยะบริเวณชั้นลอยของอพาร์ทเมนต์
สารพิจารณาคำฟ้องและสอบคำให้การแล้ว

ทำรายงานการสืบสอบประวัติพฤติการ
และข้อเท็จจริงเพื่อประกอบการพิพากษา

เวลาเก้านาฬิกาและอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ระหว่างรอพิพากษาคดีตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ